ในทางเลือกอื่นของเพื่อไทยเนี่ย
ที่เขาบอกวันนั้นคืออะไรฮะคุณจวลิต
ก็เขาก็ทางเลือกอื่น
ครับ ก็เหมือน ท่านหัวหน้าพรรคเป็นธรรมพูดเมื่อกี้
เขาอาจจะไปเชิญ มาเป็นพรรคที่แปดที่
เก้าที่สิบเข้ามาร่วมลักษณะแบบนี้ ครับ

ทางพรรคเพื่อไทยก็ได้เชิญมาทั้งห้าพรรค
แต่เพื่อไทยเขายืนยันว่าเขาเชิญมาหารือก่อนนะ

มาหารือว่าแนวทางมันจะโหวตให้กันได้ไหม
ถ้าเกิดว่าเขาจะเสนอนายกคนนั้นคนนี้แบบนี้ใช่ไหม
หาลือแบบว่าจะหาปรึกษาหาลือทางรอด
ที่สามารถที่จะตั้งรัฐบาลได้
ขอเสียงทางฝ่ายตรงข้ามมาช่วยหน่อย

แต่ว่า ในเมื่อมาหามาห้าพักการเมืองมาแล้ว
พรรคการเมืองต่างๆก็ บอกว่า
ถ้ามีก้าวไกลอยู่ก็ไม่สามารถที่จะมาร่วมได้

กระแสก็บอกว่าพรรคเพื่อไทยนี่
ยืมเสียงจากห้าพรรคมา มาว่ามาไล่ไอ้ก้าวไกลออก

แต่ความเป็นจริงก็ไม่ใช่อย่างนั้น
เพราะว่าเขาเชิญมาเพื่อจะมาปรึกษาหารือ
หาทางออกที่จะให้รวบรวมเสียงให้ได้

เพื่อจะเลือกนายกในวันที่ยี่สิบเจ็ดนี้
ก็กระแสต่างก็ตีกลับมาลักษณะว่า คือเขา
คือเขาก็มองว่าเชิญมาหารือได้
แต่พอไปตั้งโต๊ะแถลงข่าวแล้วแต่ละพักก็บอก

แต่ทุกพักที่เหลือเนี่ยบอกไม่เอาก้าวไกลไม่เอาหนึ่งหนึ่งสอง

คนก็เลยมองว่าอย่างนี้เท่ากับว่า
ไปยืมมือทางซีกหนึ่งร้อยแปดสิบแปดเสียงเนี่ย
ผลักก้าวไกลออกจากสามร้อยสิบสองเสียงแปดพักตรงนี้หรือเปล่า

หรือว่าหรือว่าเพื่อไทยเขาก็ทำตามบทบาทหน้าที่ของเขา
ที่เขาต้องไปหาทางหาเสียงให้ได้ในการโหวตนายก
ครับก็คือคำถามนี้ดีมากนะฮะผม
ผมเรียนตรงว่าทุกพักต่างก็มีจุดยืนของตัวเอง
ซึ่งจะก็นำเสนอให้ประชาชนรับทราบ
นำเสนอให้พักเพื่อไทยในฐานะที่ได้รับไม้ต่อจากพักเก้าไกลมา
พิจารณาให้ทราบว่าแต่ละพักมีจุดยืนอย่างไรนะครับ
ส่วนพรรคก้าวไกลจะพิจารณาไอ้ส่วนพรรคเพื่อไทยขอโทษนะฮะพรรคเพื่อไทยจะพิจารณาอย่างไรนั้น
ก็เป็นสิทธิ์ของพรรคเพื่อไทยนะครับ
ซึ่งพักเพื่อไทยในฐานะเป็นแกนนำก็ต้องกลับมาพิจารณาด้วยตัวเอง นะฮะ
และเสร็จแล้วถ้าเกิดพิจารณาได้ข้อสรุปอะไรแล้วเนี่ย
ในทางปฏิบัติก็ต้องกลับไปหลักการเดิม
พรรคเพื่อไทยก็ต้องไปหาคุยกับพรรคก้าวไกลแหละนะครับว่าเออตกลงจะยังไงกันต่อเนี่ยเพราะว่า ถ้าต้องการเสียงเพิ่มจะโหวตนายกเพิ่มเนี่ย เอ่อเขาเสนออย่างนี้มานะฮะในขณะเดียวกันพรรคเพื่อไทยก็ต้องชั่งใจว่า
ถ้าไม่ได้เสียงจากตรงนี้ ไปหาเสียงสวเพิ่มนะฮะ
ท่านสวบางท่านอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นเพราะวันนี้ไม้ต่อ
ไม้ไม่ใช่ไม้ของก้าวไกลนะฮะเป็นไม้ของพรรคเพื่อไทย
เพราะนั้นบริบทในการโหวตของสวเปลี่ยนแน่นอน นะในนัยยะสำคัญในหลายเรื่อง
แต่ไม่ใช่สวทั้งหมด ผมยังไม่ได้ยินสวทั้งหมดพูดว่าไม่เอาก้าวไกล
คุณปิติพงศ์เชื่อว่าถ้าเกิดว่า เปลี่ยนเป็นแคนดิเดตนายกของเพื่อไทยสวอาจจะโหวตให้แล้วก็เสียงผ่านก็ได้
ผมมีความเชื่อมั่นในระดับหนึ่งว่าในส่วนตัวนะครับ ท่านสว ส่วนหนึ่งและน่าจะเป็นส่วนใหญ่เนี่ย
น่าจะยอมรับ การเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้น เพราะการเป็นการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนถ่ายจากรัฐบาล
โดยผลการเลือกตั้งที่ถูกต้องชอบทำ จากรัฐบาลเดิม
ที่ณวันนี้รักษาการเป็นการเปลี่ยนแปลงของรัฐบาลใหม่ที่กำลังจะเกิดขึ้น
ซึ่งการเปลี่ยนแปลงนี้ เป็นไปไม่ได้เลยที่จะไปตอกย้ำเรื่องเดิม
ว่าจะต้องยึดเป็นคั่วเดิมอำนาจเดิมอันนี้มันไม่กลับไปอย่างนั้นอีกแล้ว
และประเด็นต่อมาเนี่ยผมเชื่อว่าสวแต่ละท่านมีความรักและรับผิดชอบต่อสังคม
ในการที่จะจัดตั้งนายกรัฐมนตรีล่าช้าในทางที่กระบวนการจัดตั้งรัฐบาลเป็นไปด้วยความล่าช้า
เกิดขึ้นเนี่ยมันมีความเสียหายเกิดขึ้นมากมายจากการที่คุณไม่ ไม่ไม่ไม่ไม่โหวตให้ ขอบคุณสำหรับการติด
ตามรับชมเปิดปากกับภาคภูมินะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับ เรามาเปิดปากเปิดความจริงกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับ และที่สำคัญก็คือกดติดตามทุกช่องทางออนไลน์ของไทยรัฐทีวีนะครับ แล้วก็ชมสดที่นี่ครับไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ